แม้เมื่อวานนี้บรรยากาศทางการเมืองมีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่สภา
แต่ว่าก่อนการประชุมคอรมอดู
ว่าท่านนายกนักข่าวบอกนะเหมือนท่านจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ มีการเปิดเพลงเพราะเธอคือประเทศไทย

เพลงนี้แหละครับก็เปิดก่อนการประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้
เนื้อหาก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปมันก็จะมีท่อนหนึ่ง
อย่าทะเลาะกันได้ไหมอยากให้คนไทยกลับมารักกันเหมือนเก่า
เปิดให้กับคอรมอลได้ฟังก่อนประชุม

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลคอสชเนี่ย

นะแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นเพลงที่ตั้งใจแต่งขึ้นมา
เพื่อให้คนไทยมีความภาคภูมิใจ
ในความเป็นไทยรักกันไม่ได้แบ่งพักแบ่งพวกแบ่งฝ่ายอะไร

มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามีการทำดนตรีออกมา
จงใจจะสื่อไปถึงกลุ่มวัยรุ่นหรือเปล่า

เวอร์ชั่นเก่าอาจจะเป็นธรรมนองที่แบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
แต่เวอร์ชันที่ฟังอันนี้ทำนองมันดูวัยรุ่นมากขึ้น
วัยรุ่นเข้าถึงง่าย เข้าถึงวัยรุ่นมากขึ้น
ใจจะให้กลุ่มวัยรุ่นที่เป็นมวลชนวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยฟังเพลงนี้หรือเปล่านะฮะ
อาจจะมันจะมีท่อนหนึ่งเป็นท่อนแรปด้วยอะไรแบบนี้
คือจะเอาใจกลุ่มคนรุ่นใหม่อยากจะให้มาฟังเพลงนี้หรือเปล่ากับเพลงที่ชื่อว่าเพราะเธอคือประเทศไทย
เราก็หวังใจว่าความรักความสามัคคีมันจะกลับคืนมา
ผมฝากไปเปิดอีกที่ได้ไหม ไม่ไกล อาคารรัฐสภาน่ะ ที่ไหนฮะ ที่ไหน ใกล้ๆ
เปิดคอคลอทั้งวันทั้งวันช่วงสสสวกินข้าวเนี่ย
ใช่ไหมฮะ วันนี้ก่อนลงมติลองเปิดดูครับ เออ ก็ดีนะ